ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ให้ทั้งสิบสามคน

แต่ว่าเราอยากที่จะเก็บตก
ในอีกหลายแง่มุมจากภารกิจนี้

ผู้ว่าที่สุดแห่งปรัฐพีของเราหรือว่าผู้ว่านรงศักดิ์

คือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย

ออกคำสั่งกับนักข่าวเนี่ยไม่กลัวเหรอว่าถ้านักข่าวไม่ปฏิบัติตามเนี่ย

แล้วมันไม่ใช่แค่นักข่าวไทยไงมันนักข่าวทั้งโลก

คือบรรณาธิการโต๊ะหน้าหนึ่งของเราก็แหม่อัดอั้นอะ
มันมีความกดเก็บกฎก็เลยถามซะหน่อย
นายวรวัตรขุนทองเราเรียกกันติดปากว่าพี่ขุนนะ
เป็นบรรณาธิการข่าวโต๊ะหน้าหนึ่งไทยรัฐทีวีก็ไปเกาะติดถ้ำหลวงกันเนี่ยค่ะ
เป็นสิบวันเหมือนกันอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าไหนก็ได้มากินข้าวหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับผู้ว่าแล้ว
ขอถามหน่อยเถอะทำไมกล้าจังเลย
ทำไมกล้าไล่นักข่าวลงจากหน้าถ้ำหลวงหลังจากวันที่เจอเด็ก
คือโหมันมันไม่ง่ายนะคะนักข่าวทั่วโลกอัดกันอยู่ตรงนั้นพันกว่าคนอะ

ถูกคือไล่คืนนั้นสามทุ่มบอกว่าเก้าโมงเช้าลงไปให้หมดไล่แบบนั้นเลย
ก็เลยถามว่าท่านท่านกล้าได้ไงอะ
ผู้ว่ายิ้มยิ้มแล้วบอกเอาตรงนะไม่ได้มั่นใจอะไรเลย
ไม่ได้มั่นใจเลยแม้แต่นิดเดียวว่านักข่าวจะยอมออกจากพื้นที่ให้ไหม
คือวัดดวงอะค่ะห้าสิบ ห้าสิบ เสี่ยงจะทะเลาะกับสื่อทั่วโลกมันไปเลย อืม
แต่จำเป็นต้องทำถามว่าทำไม
คือก่อนหน้านั้นผู้ว่าบอกว่าก็ลองซ้อมแผนเคลื่อนย้ายเด็กแล้ว
จำได้ไหมที่เรารายงานเวลาที่ออกมามันไม่เป็นที่น่าพอใจ
พลาดไปแค่เสี้ยววินาทีหรือนาทีเดียวมันคือความเป็นความตายของเด็ก
แล้วถามว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นใครรับผิดชอบ
ก็เขาใช่ไหม ผู้บัญชาการสอรก็ต้องรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นเขาต้องตัดสินใจเด็ดขาด
ก็เลยตัดสินใจว่าวัดดวงแล้วกัน

ถ้าไม่ยอมก็จะบอกเลยว่า
ถ้าเด็กหรือเจ้าหน้าที่บาดเจ็บจากการเคลื่อนย้าย
หรือมีอะไรเกิดขึ้นสื่อรับผิดชอบเลยนะ
บอกแบบนี้เลยว่านี่คือแผนสองถ้านักข่าวไม่ยอม
วันนั้นเนี่ยผู้ว่าก็บอกนะคะว่าที่สั่งนักข่าวออกนอกพื้นที่

สื่อจะยอมไหมมากันทั่วโลกขนาดนี้
ข่าวก็ได้ทีวันละครั้งสองครั้ง

ใช่เพราะว่ามันเป็นปฏิบัติการสำคัญจริง

วัดใจไปเรื่อยประเมินท่าทีไปเรื่อย

ปิดกั้นหมดไม่พอขึงแสลนด์ด้วย
เต็นต์ตรงบริเวณที่เจ้าหน้าที่ทำงาน

เอาเทปเหลืองมากั้นแล้วเนี่ย

ตรงไหนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้สื่อก็เดินกลับ
โดยเฉพาะสื่อต่างชาติจริงแล้วเขาเข้าใจนะคะ
การทำข่าวของสื่อในต่างประเทศเนี่ย

แต่คราวนี้ต้องบอกว่าสื่อไทยให้ความร่วมมือน่ารักมากจริง
ผู้ว่าเองก็ขอบอกขอบใจสื่อมวลชนกันเยอะนะคะ

พอเห็นแล้วเนี่ยว่าเออสื่อรับได้
สื่อโอเคก็เลยมั่นใจว่า

ผู้ว่าบอกนี่จิตวิทยาล้วนเลยจริง
ซึ่งสื่อเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ

ว่าทุกอย่างมันคือวินาทีความเป็นความตาย

เราจะแบบโอ้โหจะอยากได้ข่าวขนาดไหน
ก็ต้องเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขา

ก็ยอมรับบอกว่าตอนที่ยังไม่เจอเด็กเนี่ย

ออกมาบอกออกมาเล่าออกมาแถลงเนี่ย

นอกจากเครียดนอกจากต้องออกมาแถลงชี้แจงแล้ว

เพราะอะไรเหมือนเป็นแม่ทัพอะค่ะ

คือผู้ว่าจำไม่ได้หรอกว่าไปกระแทกอะไรสักอย่างตอนอยู่หน้า

กระซิบหมอบอกหมอมียาไหมขอยากินแก้ปวดหน่อย

ผู้ว่าเจ็บหรือว่ามีอาการป่วยอะไรแบบนี้

มันอยู่ในช่วงของความสับสนอนละหมาน

แต่นอนไม่ถึงชั่วโมงเลยต่อวัน
ผู้ว่าบอกสิบเจ็ดวันนอนไปสิบเอ็ดชั่วโมงเอง

บอกว่าเจ็บก็ไม่ได้ลูกน้องทำงานอยู่

จนกระทั่งได้เจอข่าวดีว่า

ผู้ว่าบอกว่านะคะวันหนึ่งที่นั่งแถลงข่าวเนี่ย

เดย์ในวันที่เราพร้อมที่สุด เราอาจจะเสียโอกาส คือจะบอกว่าตอนที่สื่อมวลชนทุกคนนั่งฟังแถลงเนี้ยอยู่อะทุกคนก็เอ๊ะกันหมดแล้วนะว่า หมายความว่ายังไง
วันไหนพร้อมเท่าช่วงเวลานี้อีกแล้ว แปลว่า จะเอาออกแน่ใช่ไหม แต่คือทุกคนก็ไม่กล้าฟันธงไง คือไม่มีใครอยากฟันธงในเรื่องนี้เลยสื่อไทยค่ะ ใช่ อืม
ใช่ค่ะคือสื่อเองก็ต้องกลั่นกรองก่อน

แต่ก็ต้องรอท่านผู้ว่านโรงศักดิ์นี่แหละ
คือเราก็พยายามรอจริงเพราะว่าไม่อยากให้ข่าวมันออกไปหลายทาง
ขนาดรอเนี่ยดราม่าในโซเชียลมันก็ยังเยอะขนาดนี้เลย
นักข่าวในโซเชียลไปไวไปไว มาก ทีนี้การนำเสนอข่าวเราต้องระมัดระวังรอบคอบจริงๆนะ คะ เออ แต่ หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นเด็กๆทั้งหมดรวมถึงโค้ชออกมาได้เนี่ยโอ้โหผู้ว่ายิ้มออกของจริง ปวดหลั่ งน่าจะหายแล้วล่ะเพราะว่า ใช
คืนวันงานเลี้ยงเห็นยืนร้องเพลงสบายใจเลย

เชียงรายรำลึก ตอกย้ำเลยว่าจะไม่ลืมเชียงราย ค่ะ
ขุนก็แอบเหน็บท่านว่าจะลืมลงได้ยังไง
ภารกิจยิ่งใหญ่สักขนาดนี้
ท่านร้องหลายเพลงนะคะจริงแล้วคืนนั้นเนี่ยแล้วคุณอรัชพรได้ร้องกับท่านผู้ว่าด้วยไหม

ผู้ว่าหันไปมองบอกใครถ่ายขอหรือยัง

คนไหนถ่ายเอามาให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
แต่ท่านพูดไปก็หัวเราะไป ใช่ค่ะ
ก็ถ้าน้องเพราะไหมต้องบอกว่าเพราะค่ะ

คือมันร้องออกมาจากใจจริงแล้วผู้ว่าก็บอกด้วยนะคะว่า
เกาะติดมาสิบเจ็ดวันขนาดนี้
แบกรับทุกความรับผิดชอบมาขนาดนี้

ใช่แล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยนะ
ไม่มีใครไม่รู้จักท่านผู้ว่านรงศักดิ์นะ

อุตส่าห์ไปแวะกินกาแฟในปั๊มผู้ว่าชอบแวะกินกาแฟในปั๊ม อุตส่าห์

ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้คงเดินไปไหนมา

ไม่เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนแต่ก่อนเป็นคนดังเป็นคนดัง
คือตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเซลปเบอร์หนึ่งของประเทศไทยไปเลย
แล้วคือประเด็นก็คือมันไม่ใช่แค่คนไทยนะ
ทั่วโลกเกิดนักท่องเที่ยวมาแล้วจำได้
ถ้าดิฉัน เจอนะดิฉันก็ต้องขอเซลฟี่นิดนึงอะ เผลอ
ใช่ไหมผู้ว่าก็บอกนะว่าคือ
ตอนนี้เรื่องถ้ำหลวงเนี่ยมันเหมือนเป็นตำนานไปเลย
สร้างหนังก็สร้างได้เป็นเรื่องเลย
แต่ถามว่าผู้ว่าอยากจะบันทึกความทรงจำอันนี้

ก็ถ้ามีเวลานะอยากจะเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กสักเล่มหนึ่ง

เราก็จะได้รับรู้ว่าปฏิบัติการทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ซึ่งความสำเร็จท้ายที่สุดนะคะ
นำมาซึ่งความร่วมมือกันจากคนทั่วโลกนะคะ